จากเมื่อวานี้นะคะที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
เกิดเหตุการณ์พายุฤดูร้อนเข้าถล่ม

เกี่ยวกับเรื่องความแข็งแกร่งของอาคาร
อย่าไปอยู่ใต้ป้ายโฆษณาใหญ่อย่าไปอยู่ใต้ต้นไม้นะคะ

ซึ่งเป็นโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ช่วงนั้นมีพายุเข้าพอดีเลย
เด็กก็กรูกันออกมาจากห้องเรียนเป็นเด็กอนุบาลนะ
มายืนรออยู่ตรงนี้ตรงนี้เขาเป็นจุดตรงกลางของอาคาร

ทีนี้ช่วงนั้นลมมันแรงมาก
พัดผ่านผนังของอาคาร
จนทำให้ผนังของอาคารมันพังถล่มลงมาตรงกลาง
และมีนักเรียนอยู่ตรงนั้นพอดี
นักเรียนอนุบาลอายุสี่ขวบเป็นนักเรียนหญิง
เสียชีวิตคาที่ไปหนึ่งศพนะคะ
และมีผู้บาดเจ็บซึ่งเป็นทั้งผู้ปกครองด้วย
แล้วก็นักเรียนด้วยสี่รายด้วยกัน
วันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดก็คือ
นายสมศักดิ์จังตระกูลลงพื้นที่ตรวจจุดที่เกิดอุบัติเหตุ
ก็คือเป็นเหตุการณ์แผ่นคอนกรีตของชั้นสาม
ภายในอาคารของโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งนะคะ
ในตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นถูกลมพายุเนี่ยพัด
พังลงมาทับร่างของเด็กนักเรียนหญิงชั้นอนุบาลสี่ขวบ

มีการตรวจสอบแบบแปลนที่ทางโรงเรียนขออนุญาตก่อสร้างและมอบหมาย

ตอนนี้ออกหนังสือไปเลยนะคะเป็นคำสั่งงดการเรียนการสอนไป
กว่าการตรวจสอบทุกขั้นตอนจะแล้วเสร็จและเกิดความปลอดภัย
ส่วนเทศบาลตำบลบ้านเป็ดเจ้าพนักงานท้องถิ่น
ได้ติดประกาศเป็นเขตพื้นที่เฝ้าระวังอันตรายในระยะเวลา หกสิบ วัน
และจุดนี้เทศบาลจะต้องเข้ามาตรวจสอบ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยอาจจะเกิดจากการขออนุญาต
ส่งแบบแปลนไปแต่พอสร้างจริงมันไม่ตรงกันนะคะ
จากการตรวจสอบมันเป็นแบบนี้ตามแปลนที่ขออนุญาตก่อสร้าง
พบว่าตอนที่ขอไปขออนุญาตใช้อิฐแดงในการสร้างผนังทึบ
ก็คือจุดที่มันถล่มลงมาแต่พอเกิดเหตุแล้ว
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเบื้องต้นนะเห็นว่าสิ่งที่มันพังถล่มลงมา
เป็นอิดมวลเบามันไม่ตรงกันแล้วนะ
สิ่งที่เอาไปก่อสร้างกับแผนที่ขอไปแปลนที่ขอการก่อสร้างไปจากทางเทศบาลนะนะ
อกจากนี้ตรงจุดนี้ยังมีการเอากระจกไปทำควบคู่กันด้วย
และกระจกบางทีเนี่ยมันต้านแรงไม่ไหวนะแรงลมถ้ามันมาแรงมันก็พังเหมือนกันนะ
ขณะที่นางธันวลัยพันนะเป็นผู้รับใบอนุญาตการก่อสร้างอาคาร
บอกว่าการก่อสร้างได้ขออนุญาตถูกต้องแล้วทุกขั้นตอนเลย
เมื่อเกิดเหตุสุดวิสัยขึ้นโรงเรียนไม่ได้นิ่งเฉยนะคะ
ดูแลคนเจ็บทุกรายให้ดีที่สุดและรับเป็นเจ้าภาพจัดงานศพให้ครอบครัวของน้องอายุสี่ขวบที่เสียชีวิตด้วย
อกจากนี้ขอโทษผู้ปกครองขอโทษครอบครัวและขอโทษทุกฝ่าย
ส่วนเรื่องการเรียนการสอนจะมีการประชุมคณะกรรมการว่า
จะทำในช่วงเทอมต่อไปอย่างไรถ้าเปิดไม่ทันเนี่ยจะมีการวางแผนอย่างไร
ต้องรอสรุปจากคณะกรรมการเสียก่อนนะคะ
ทีนี้เปิดเทอมแล้วไม่รู้จะทำอย่างไรการเรียนการสอนจะเริ่มต้นอย่างไรเมื่อไหร่
เพราะว่าเขาสั่งปิด หกสิบ วันล่วงหน้าเนี่ยนะคะฟังเสียงผู้รับใบอนุญาตก่อสร้างค่ะ

พันธุ์ตำรวจเอกประวิทย์โทรหาผู้กำกับการสพบ้านเป็ด
บอกว่าจะเรียกตัววิศวกรผู้ออกแบบก่อสร้างและวิศวกรผู้ควบคุมงานมาสอบสวน
และจะขอภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงเรียน

ขณะที่เกิดเหตุมาตรวจสอบรวมด้วยว่า
ในช่วงที่เกิดเหตุมันพังถล่มลงมาอย่างไร
และจะต้องตรวจสอบพยานอยู่ในที่เกิดเหตุ
ทั้งหมดเพิ่มเติมด้วยค่ะ
ตอนนี้เรื่องของสภาพอากาศชะล่าใจไม่ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะทำไมเราถึงเตือนกันทุกวันแล้วก็เพราะแบบนี้แหละ